มีคนไปบอกรักนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะคะ

แล้วเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย คือแบบอยู่บนที่สูง
ก็ต้องคุยกันบนที่สูงถึงจะได้ยินถึงจะคุยรู้เรื่อง

นู่นถือกุหลาบไปรอนายกรัฐมนตรีอยู่บนต้นโพที่ทำเนียบค่ะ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
ธีระธนัทนฤทธา เมตตธรรมโม ท่านนี้เป็นประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธค่ะ ครับ ฮะ
นี่ตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งอะโอ้กำลังร้อนเลยนะคะ
ก็ต้นโพนี้ก็สูงประมาณตึกสามชั้นเนาะอยู่ตรงประตูสี่ธรรมเนียบ
ผูกเปรย์อยู่บนนั้นแหละค่ะแล้วในมือก็ถือดอกกุหลาบสีแดงบอกจะเอาไว้ให้นายก
นะคะคือเจ้าตัวยืนยันนะคะจะไม่ลงจนกว่าจะเจอนายกค่ะ
คนก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานเลยค่ะสุดท้ายนี่ก็ต้องไปนิมนต์พระครูภูวิจิตร
ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่ร่วมเดินทางมาด้วยบอกช่วยขึ้นรถกระเช้าไปเจรจาหน่อย
เอาโทรศัพท์ซึ่งเป็นตัวแทนธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยไปพูดคุยกับพระครู
จนกระทั่งพระครูประหลัดก็ยินยอมลงมาค่ะเกลี้ยกล่อมกันอยู่บนนั้นเนี่ยนะคะ
ประมาณกว่าครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยค่ะต้องขึ้นรถเครนขึ้นไปเพื่อที่จะไปพูดคุยเลยนะคะ
เพราะว่านายกอยู่บนที่สูงโอ้โหเอาเรื่องนะคะเนี่ย
โอ้รถเครนสูงเอาเรื่องเลย ใช่ สามชั้นนะคุณวราพร ครับ
คือเขาบอกว่าต้องอยู่ตรงนี้แหละเพราะนายกอยู่ที่สูงต้องคุยระดับเดียวกันถึงจะได้ยิน
วันนี้ก็จะมอบดอกกุหลาบให้นายกเนื่องในวันแห่งความรัก
ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาสื่อ
ที่นำเสนอข่าวโจมตีพระพุทธศาสนามาตลอด

บางครั้งก็เลยเถิดสร้างความเสียหายแก่พระพุทธศาสนา
หลายกรณีพระสงฆ์บริสุทธิ์แต่ถูกให้ศึก
ก็อยากเรียกร้องให้นายกเข้ามาดูแลหน่อยค่ะ
ทุกวันนี้พระสงฆ์หนุ่มเนรน้อยเดินบินทบาท
แทบไม่มีอาหารจะกินกันแล้วนะครับ
การเป็นอยู่ของพระเนรลำบากมาก
กันแกล้งโดนจับศึกกันทุกวันท่านรู้บ้างไหม

ซึ่งพระสงฆ์เนี่ย เราไม่ปฏิเสธว่า

แต่ว่าส่วนที่ดีที่เป็นหลักของชัยของสังคมมันมีอยู่
ท่านไม่เสนอข่าวในสิ่งที่บวกและสร้างสรรค์ ค่ะอ่าแล้วนายกว่ายังไงคะนายกเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวบอกก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะไม่ได้พูดถึงเลย แต่ว่าพูดถึงผลสำรวจความ
ความเห็นประชาชนของกรุงเทพโพลค่ะที่โหวตให้พลเอกประยุทธ์ติด top five บุคคลที่ประชาชนอยากมอบดอกไม้ให้ในวันวาเลนไทน์มากที่สุด นายกบอกว่าขอบคุณขอรับไว้ด้วยใจค่ะ โอ้โห มอบดอกไม้ในดวงใจของนายกให้กับทุกคนเหมือนกัน
นายกไม่มีอะไรกับใครทั้งสิ้น
นายกก็มีแต่ความปรารถนาดีให้กับคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ไม่ชอบนายกก็ ไม่ชอบนายกก็นายกไม่เคยเกลียดไม่เคยโกรธอะ
ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนทุกคน
ใครยังไม่แต่งงานก็ขอให้แต่งงานทุกคน
ถ้าพยายามมาหลายปียังไม่สำเร็จก็พยายามต่อไป